เช้ามาวันนี้หลายคนแบบเอ๊ะทำไมจดหมายไม่ถึงบ้านสักทีนะ

ไม่มีค่ะเพราะว่าบุรุษปรายศนีย์คนนี้เนี่ย

ถูกไหมทำงานไม่ผ่านเกณฑ์โดนออกจากงานก็เลยไม่ส่งมันซะเลยค่ะ
จดหมายที่กองอยู่ในมือเอาไปทิ้งไว้หน้าบ้านใครสักบ้านหลังนึงแล้วกัน
แบบนี้ก็ได้เหรอก็นั่นน่ะสิคือเหมือนเอาก็ไหนก็ออกแล้วนี่
บางทีนะมันเป็นเอกสารสำคัญเนอะ
ส่งมาจากหน่วยงานราชการส่งมาจากมหาวิทยาลัยคือเราก็รออยู่ไง
โพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวในเพจคนรักบางสะพาน
เล่าถึงปัญหาบุรุษปรายศนีย์ในอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีริขันธ์
ที่ไม่ยอมเอาจดหมายไปส่งเอกสารสำคัญต่างหลายต่อหลายเดือน
พอตรวจสอบดูเนี่ยจดหมายและพัสดุเหล่านี้ไปกองอยู่บ้านหลังหนึ่งค่ะ
อยู่ในพื้นที่บ้านช่องลมตำบลช้างแรก
เขาก็ร้องเรียนไปยังผู้เกี่ยวข้องหลายครั้งแล้วนะแต่เรื่องก็ยังเงียบอยู่
สมาชิกของเพจหลายต่อหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ด้วยค่ะ
บอกว่าเป็นเหมือนกันหลายเดือนแล้วรอรอเอกสารรอพัสดุไม่เห็นจะมาเลย
ล่าสุดทีมข่าวไปพูดคุยกับนายสันทัศน์เจ้าของโพสต์นะคะเขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้รับจดหมายมานานกว่าหกเดือนแล้วนับตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วค่ะ
เดือดร้อนมากเพราะว่าต้องไปติดตามเอกสารเองโดยเฉพาะเอกสารจากธนาคาร
เรื่องใหญ่นะเพราะถ้าเกิดมันล่าช้าไปเนี่ยกลายเป็นเขาผิดอีก
ชาวบ้านบางคนบอกไม่ได้รับหมายสารโอ้โหนี่เรื่องใหญ่หนักเข้าไปอีก
เพราะว่ามันกลายเป็นถ้าไม่รับหมายสารถือเป็นผิดนัดสาร
ระยะเวลาล่วงเลยไปเผลอจะโดนหมายจับเอานึกออกไหมคะ
ซึ่งเบื้องต้นรู้มาว่าปัญหาเกิดจากบุรุษปรายศนีย์
ไม่ยอมนำเอกสารเป็นพันฉบับนี้ส่งให้ถึงปลายทาง
ไม่ได้รับจดหมายมาเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็ได้ทำการติดตามว่า
เอกสารอยู่ที่ไหนเลย ไปเจอบ้านหลังนี้นะครับ
กองเป็นจำนวนมากนับเป็นพันชิ้นนะครับ
ทีนี้ฟังคำชี้แจงจากปรายศนีย์กันหน่อย
นายธีรพงษ์เทพมณีหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ออกมาชี้แจงค่ะว่าตรวจสอบให้แล้วนะ
บุรุษปรายศนีย์ที่รับผิดชอบปรายศนีย์เซตนี้ล็อตนี้เนี่ย
เป็นลูกจ้างเหมานำจ่ายค่ะแล้วคนนี้เขาทำงานไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน
คือเขาจะมีการประเมินทุกหกเดือนหกเดือนหกเดือน
แล้วคนนี้ไม่ผ่านเกณฑ์ก็เลยลาออกไป
แต่ไม่รู้เลยว่าลาออกไปทั้งที่ไม่ยอมเอาจดหมายไปส่งที่ปลายทางค่ะ
หลังจากนี้สำนักงานปรายศนีย์อำเภอบางสะพานน้อยบอกว่า
ทยอยนำจดหมายที่ตกค้างไปนำจ่ายทุกฉบับ
พร้อมทั้งขอโทษประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วย
หลายครั้งแล้วนะปรายศนีย์ไทยหลายพื้นที่แล้วด้วย
เขาเกิดโดนหมายจับขึ้นมารับผิดชอบยังไง